คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันหยุดสุดสัปดาห์หลายพักหลายหน่วยงานของฝากฝั่งการเมือง

อย่างล่าสุดคุณสุเทพเทือกสุบัน
ก็ยังคงปฏิบัติการลงพื้นที่คารวะแผ่นดินกันอยู่นะคะ

เทศบาลเมืองตราดจังหวัดตราดค่ะ
ลงพื้นที่ไปแบบนี้ไปเชื้อเชิญไปเชิญชวน
ชาวตราดให้มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ
คุณสุเทพบอกแบบนี้บอกว่าคือลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ย
ได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะ
แสดงถึงความมีน้ำใจของชาวตราด
เพราะว่าชาวตราดส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคะ
ช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มกปศ.
ชาวตราดกลุ่มนี้ก็ลงพื้นที่มาช่วยกัน
และการมาครั้งนี้ก็มาเพื่อเชิญชวนให้ประชาชน

มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกพักรวมพลังประชาชาติไทย
นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการพูดคุยพบปากกับญาติญาติ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปศจังหวัดตราด

จากการถูกล่อปานระเบิดและกราดยิง
เมื่อครั้งที่กปศเขาชุมนุมกันนะ
ที่ตลาดยิ่งเจริญจังหวัดตรังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย
ทางด้านของนายจตุพรพรมพันธ์
กล่าวถึงกรณีที่พักการเมือง
ไปเดินหาสมาชิกแล้วก็มีประชาชนต่อต้าน
บอกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ระยะยาวนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าหากพักอื่นไปเดิน
ก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้านด้วยเช่นกัน

ทำให้ไม่มีการเลือกตั้งก็ได้นะครับ
ขณะที่พักเพื่อชาติเมื่อวานเนี่ย

แล้วก็เลือกตั้งคณะกรรมการสาขาพัก
ภาคกลางที่สมุทรปราการ

นำโดยในอัศนีแล้วก็นางลินดาเชิดชัย
อดีตสอสอพักเพื่อไทยไปร่วมด้วย

ส่วนทางด้านของพักรวมพลังท้องถิ่นไทย

มีคำว่าไทยมีคำว่าพัฒนามีคำว่ารวม

นำโดยคุณชัชวานคงอุดมหัวหน้าพักนะฮะ

ดารานักร้องชื่อดังก็เป็นรองโฆษกภักดิ์ด้วย
ซึ่งฟิล์มก็จะลงสมัครสอสอกรทมเขตดินแดงนะคุณผู้ชม

พักจะส่งผู้สมัครครบทุกเขตนะฮะ
ทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
โดยหวังจะได้สอสอยี่สิบที่นั่ง

กับทุกพักเพื่อหวังพัฒนาประเทศ
โดยเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
น่าจะเป็นไปตามนั้นตามที่รถแมพวางเอาไว้

เขาจะเดินสายลงพื้นที่ไปแถวสายไหมแล้ว

ก็คือนายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงรายพักเพื่อไทย

บอกว่าในวันนี้หลายพื้นที่เริ่มพบพฤติกรรม
นัดผู้นำเพื่อแจกเงิน
โดยหลอกล่อด้วยผลประโยชน์พากินพาเที่ยว
ขอให้ประชาชนทั้งหลายพึงระวังและตระหนัก
ถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ผลเสียในอนาคตที่จะตามมา
เพราะว่าอำนาจของประชาชนเป็นอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์
อย่ายอมให้ใครใช้เงินหรือสินจ้างรางวัลใดมาซื้อ

เพราะบุคคลนั้นจะนำอำนาจของท่านของประชาชน

คือไปใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว
โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติค่ะ

เขามีพักมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย
ด้วยกฎกติกาใหม่ อืมนะ

คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ต้องศึกษาให้ดีนะช่วงนี้นะคะ
ว่าหลายคนตื่นตัวเพราะว่าเราก็อยากเลือกตั้งกัน
เยาวชนเนี่ยตื่นตัวมากล่าสุดงานหนังสือนะฮะ
เยาวชนไปซื้อหนังสือการเมืองอ่านเพิ่มขึ้นเยอะ
ต้องรอดูจะมีกลุ่มคมรุ่นใหม่เลือกตั้งมากขึ้น